แล้วทำให้เด็กนักเรียนชายคนนี้อายุสิบสองคุณผู้ชม
ลุกนั่งแบบ นี้คุณ ลุกนั่งแล้วมีการกระโดดด้วย
คุณผู้ชมคะน้องที่นอนอยู่เนี่ยคิดดูสิรักษาตัวอยู่ประมาณห้าเดือนกว่าเลยนะ
แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมคือไม่ใช่แค่เจ็บปวดร่างกาย
สิ่งสำคัญคือน้องอยู่ในช่วงปหกต่อมหนึ่ง
น้องไม่ได้เข้ามหนึ่งนะ ต่อไม่ได้เพราะว่าเนี่ยรักษาตัว นี่ไง
อนาคตทางการศึกษาของน้องต่อไปจะเป็นยังไง
ที่ต้องมานอนป่วยรักษาตัวอยู่แบบนี้แล้วอยากให้ฟังข่าวนี้เพราะอะไรคะ
เพราะฝั่งครูออกมาชี้แจงไอ้ข่าวที่ออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าครั้งจ
ริงครูจะชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวฟังนะ
เรื่องนี้ค่ะคุณพ่อของน้องคุณพ่อพงศ์เนี่ยนะ
บอกว่าลูกชายอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดลำพูน
แล้วบอกว่าลูกปหกอายุสิบสองโดนครูสั่งทำโทษ
ให้สควอชจัมป์เนี่ยร้อยห้าสิบครั้ง ตั้งแต่เก้ากุมภาค่ะ ครับ โอ้โห
ครั้งหนักนะผมเองเล่นออกกำลังกาย
ผมได้ประมาณสักไม่ถึงห้าสิบครั้ง
ใช่ยี่สิบครั้งก็ร้าวแล้วขาน่ะแล้วอย่างหนึ่งพอลูกชายน้ำหนักตัวเยอะ
ก็มีอาการบาดเจ็บแบบนี้จนกระดูกร้าวนอนโรงพยาบาลห้าเดือนกว่า
อาการไม่ดีขึ้นตอนนี้ลูกไปเรียนต่อไม่ได้ไงคะ
มหนึ่งไม่ได้ทีนี้ทำยังไงพ่อก็เลยต้องออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
ว่าชีวิตนี้ยังไงต่อยังไม่รู้เลยพ่อลำบากมากแล้ว

แล้วพ่อบอกตอนนี้หมอกำลังวินิจฉัยอยู่

ที่ผ่านมาตลอด ห้า เดือนนะคุณสงสารลูกมากนะก็สลับทั้งมาอยู่

ถึงบอกว่าไม่ได้เจ็บเพียงคนเดียวเจ็บทั้งครอบครัวเพราะอะไรเอาเวลาที่ไหนไปทำงาน
สลับมาดูลูกแบบนี้แล้วต้องใช้เงินในการรักษาลูกอีกนะ
ใช้จ่ายพ่อบอกประมาณตอนนี้นะ สามสี่ หมื่นแล้วนะ
แต่ก็ได้ชดเชยมาจากครูทั้งจากโรงเรียนประมาณแค่หมื่นเดียว
นี่คุณพูดถึงครูดิฉันเชื่อว่าคนที่ตามข่าวนี้
หลายคนอยากฟังในมุมครูไหนชี้แจงซิ
คุณครูนพดลค่ะคุณครูคนนี้นะคะ
ที่สั่งทำโทษน้องวัยสิบสองก็มาชี้แจง
แจ้งกับเราวันนี้เลยนะเมื่อ เช้านี้ เอง ถูก ต้อง
มากับรักษาการผอค่ะ
บอกว่าที่สั่งให้เด็กลุกนั่งไม่ถึงร้อยห้าสิบนะ
จริงคือประมาณยี่สิบสามสิบครั้ง
คือมันมีสองขยักคุณผู้ชมตอนแรกคือตอนเช้าก่อน
เพราะว่าน้องวัยสิบสองคนนี้ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย
เด็กลืมเด็กลืมก็เลยสั่งให้สคอตจัมป์ไป ยี่สิบสามสิบ ครั้ง
ทีนี้ตอนบ่ายน้องเข้าเรียนห้องเข้าเรียนสาม
ก็เลยสั่งทำโทษอีกให้ทำอีกยี่สิบครั้งแล้วก็ให้น้องเก็บขยะ
นี่แหละคือสิ่งที่คุณครูชี้แจงว่า
ครูไม่ได้สั่ง๑๕๐ครั้งแบบที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
บอกมาไม่ถึง๑๕๐ครั้งไม่ถึงนะฮะ
ก็มีลงโทษน้องคนอื่นด้วยนะ
ไม่ใช่เฉพาะน้องต้นคนเดียวนะครับมีเด็กคนอื่นที่โดนลงโทษด้วย
แต่ครูบอกว่าแล้วแต่เด็กทำไหว

ครูบอกแบบนี้หลังจากสั่งทำโทษน้องต้นไป
น้องต้นยังมาเรียนได้ตามปกติเลย
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้นักข่าวดูด้วย
บอกว่าตอนพักเที่ยงน่ะ ให้น้องนักข่าวดู
นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่คือน้องต้นลูกศรเขียวก็ยังวิ่ง

แต่เอาเข้าจริงครูเวลาเราถูกทำโทษแบบนี้นะ
มันจะไม่ร้าวตอนนั้นหรอก มันจะไม่เจ็บตอนนั้นนะ ใช่
พอกลับบ้านไปตอนเช้าอีกวันเนี่ยโอ้โหทรมาน
ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยดิฉันเคยเข้าห้องเชียร์

เช้าวันรุ่งขึ้นนี้ขึ้นบันไดขึ้นบันไดสะพานลอยไม่ได้คุณ

แล้วยิ่งถ้าเป็นกระดูกร้าวนะโอ้โหมันเป็นระยะยาว
ใช่ค่ะแล้วคุณครูบอกนะว่าหลังจากที่น้องต้นป่วย
ก็ยังดูแลยังส่งเข้าเที่ยงให้ยังพาน้องไปโรงพยาบาล
แล้วตอนสอบใช่ไหมยังเอาข้อสอบไปให้น้องสอบถึงบ้าน
เพราะว่าต้องการให้เด็กเรียนจบ
ลองฟังไหมคะฟังในมุมคุณครูนพดล
ครับแล้วช่วงบ่ายล่ะครับ
เป็นไปได้ว่าเกิดจากการลุกนั่ง
เพราะว่ามันหาสาเหตุอื่นไม่ได้
เราไม่รู้เลยว่ามาจากสาเหตุใด
เนื่องจากวันเสาร์ที่ไปสอบโอเน็ต
เด็กก็ยังปกติดีอยู่เพื่อนๆก็บอกว่า
เด็กชายธนเดชเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่
มีการเดินไปสอบขากลับ

ไปซื้อขนมไปซื้ออาหารได้ตามปกติ
นี่คือในมุมของครูนพดลค่ะที่ชี้แจง
อันนี้แล้วแต่นะคุณผู้ชมได้ฟังในมุมครูแล้ว

ครูบอกว่าทางโรงเรียนเองทางครูเอง
ก็ไม่ได้ปล่อยปะละเลยนะไม่ได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ทั้งไปสอบถามทั้งไปเยี่ยมที่บ้าน
เพราะว่าระหว่างนั้นคือมันมีการรักษาในโรงพยาบาลใช่ไหม

ครูก็ยังไปเยี่ยมและติดตามอาการของเด็ก
เรื่อยมาตลอดเป็นเดือนนะ
แล้วก็ครูเองก็รวบรวมเงินกันได้ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
นำไปมอบให้กับครอบครัวของเด็กในการใช้จ่ายด้วย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรับผิดชอบติดตามอาการของเด็กเสมอมา
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะตอนแรกน้องตุ้ยน้องตุ้ยนะคะคุณผู้ชม
น้องตุ้ยฮะ น้องถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลลำพูน

ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงที่เชียงใหม่
อาการหนักที่ว่าคืออะไรคุณ

แล้วหมอบอกว่ามันมีหนองแล้วก็มีฝีอยู่ในกระดูกด้วย

ทีนี้ก็ต้องดูผลเมื่อวานแล้วก็ต้องรอผลว่า

ใช่นี่ไงมันเกิดผลกระทบระยะยาว
ใช่ฮะแต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งนะครับ
ที่ทางสถานศึกษาทางโรงเรียนหรือว่าทางผู้ปกครอง

คือน้องตุ้ยเองไม่ได้ไปเรียนต่อม

นักข่าวจ่อไมค์สัมภาษณ์น้องเหมือนกันนะ
น้องบอกว่าเพื่อนผมที่โดนลงโทษเหมือนกัน
เขาก็เจ็บขาเหมือนกันแต่เขาหายดีแล้ว
เขาสามารถไปเรียนต่อมหนึ่งได้แล้ว
ตอนนี้เพื่อนไปเข้ามหนึ่งแล้ว

เราก็ถามเด็กนะว่าอยากเรียนหนังสือไหม

แต่สภาพผมไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ

อันนี้ต้องให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่

ใช่ว่าจะมีการประสานกับโรงเรียนระดับมัธยมยังไงบ้าง

แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาการของน้องตุ้ย
อาจจะหนักมากกว่านักเรียนคนอื่นด้วยน้ำหนักตัวด้วย

คือมันต้องมีแรงกระโดดมันมีแรงกดแรงกระแทกด้วยค่ะ
ผมห่วงอย่างเดียวเรื่องเรียนต่อมหนึ่งเนี่ย